เหตุการณ์สำคัญศึกไทยลีกสามนะครับเรื่องของกรณีที่ตีศอกนี่แหละครับ
ซึ่งอย่างที่เราทราบกันนะครับความคืบหน้าตอนนี้
ก็อยู่ในช่วงการรักษาตัวนะครับสำหรับน้องสุภสรร
เรืองสุพนิมิตรแข้งของทางมน้อยกรุงเทพอย่างน้อยสองอาทิตย์นะครับ
ล่าสุดเนี่ยพลตรวจโทอำนวยนิมโนประธานคณะกรรมการพิจารณามารยาทนะครับ
และข้อประท้วงเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าหลังดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ถือว่าผู้กระทำมีเจตนาทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยตรง
จากนี้จะดำเนินการตามขั้นตอนสอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้อง
เพื่อให้ทราบรายละเอียดของพฤติการที่เกิดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้
ก็บทลงโทษนะครับข้อสิบเนี่ยเขาบอกว่าโทษสำหรับนักกีฬาฟุตบอลแล้วก็บุคลากรกีฬาอาชีพ
ฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับด้วยจัญญาของสมาคมกีฬาฟุตบอล
มีตั้งแต่ตักเตือนทั่วไปไปจนถึงนะครับแบนการค้าแข้งตลอดชีวิตเลยครับ